กิจกรรมที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนั้น
ขณะที่เวทีปลาใสตรงกลางห้าแยกราชพร้าวนั้น
ยังคงมีการปลาใสสลับสับเปลี่ยน
กับการแสดงดนตรีอย่างต่อเนื่อง
แต่กิจกรรมสำคัญที่ห้าแยกรัฐพร้าวแห่งนี้
ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมของคณะลาบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
โดยมีการทำลาบก้อยมาแจกที่บริเวณแห่งนี้
แต่ก่อนที่จะมากินได้นั้นต้องมีคูปองเป็ดเหลืองลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมครับ
แต่ที่สำคัญก็คือจะต้องมีตาปล้ำของคณะลาบ
ซึ่งจะมีเพียงหนึ่งร้อยสิบสองใบเท่านั้น
ภาพด้านหลังคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะเป็นเต็นต์ของคณะลาบ
ซึ่งในวันนี้เป็นเต็นต์ของคณะลาบต้านรัฐประหารนะครับ
โดยแก่นำกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น
จัดกิจกรรมทำอาหารอีสานคือลาบ
ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านทั้งภาคอีสานและภาคเหนือ
คนไทยชื่นชอบเมนูนี้จึงทำลาบโดยใช้เนื้อวัวและเครื่องใน
กิโลกรัมผักสดและข้าวเหนียวห้าร้อยห่อ
แจกให้ผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งร้อยสิบสองจาน
ล้อมวงปูเสือปูสาดกันนั่งกินที่เกาะกลางห้าแยกลาดพร้าว
ซึ่งไม่ใช่ว่าจะสามารถมากินกันได้ง่ายด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยมวลชนที่มานั่งกินลาบกินก้อยกับคณะราชนั้นคุณผู้ชมครับ
อย่างที่บอกไปจะต้องมีธนบัตรเป็ดที่มีการแจกจ่ายไปแล้วก่อนหน้านี้
โดยจะมีการแจกจ่ายไว้ที่บริเวณกลางแยกลาดพร้าว
และเวทีย่อยต่างที่มีกิจกรรมให้เล่น
ซึ่งบนธนบัตรนั้นต้องมีตาปั๊มของคณะลาบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วย
แต่พอได้คูปองมาแล้วคุณผู้ชมครับ
ให้นำธนบัตรนั้นมาแลกกราบแลกก้อยพร้อมข้าวเหนียวนั้น
ไปนั่งปูเสือปูสาดในลักษณะนี้กินได้ทันที
ซึ่งก่อนหน้านี้บริเวณวงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
นายอานนท์นำพานั้นได้มานั่งกินที่บริเวณตรงจุดนี้
ร่วมกับมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้ทั้งหมดด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากกิจกรรมของคณะลาบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ที่มานั่งกินลาบกินก้อยอยู่บริเวณนี้

ยังพบมวลชนร่วมกันในการนำเป็ดเหลืองยาง
กว่าสองร้อยตัวกระจายในพื้นที่การชุมนุม
ให้ผู้ชุมนุมนั้นได้ถ่ายรูปเป็นสัญลักษณ
ในการต่อต้านการใช้ความรุนแรงจากเจ้าหน้าที่

มีการชุมนุมโดยสันติไม่มีความรุนแรงด้วย
ส่วนรูปแบบของเวทีปลาใสในวันนี้

เวทีปลาใสหลักจะอยู่ใต้สะพานห้าแยกลาดพร้าว

ส่วนจุดที่เหลือนั้นจะเป็นรถซาเล้ง
และรถปลาใสเคลื่อนที่กระจายในแต่ละจุด
โดยเน้นให้มวลชนที่มาร่วมกิจกรรม
สามารถแสดงความคิดเห็นได้
เหตุผลที่ต้องมาร่วมการชุมนุมซักซ้อมรัฐประหาร

แก่นำบอกนะครับว่าห้าแยกลาดพร้าวถือเป็นจุดสำคัญ
เพราะเป็นถนนที่จะเชื่อมโยงไปถนนสายอีสาน
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับรวมถึงภาคเหนือ
หากมีการทำรัฐประหารแล้ว
ทหารกำลังกองต่างจะเข้าเส้นนี้ได้
รวมถึงเป็นใจกลางสำคัญของกรุงเทพมหานคร
ที่จะส่งสัญญาณให้มวลชนเข้ามารวมกันบริเวณจุดนี้เช่นกัน
พื้นที่นี้จึงเป็นที่ส่งสัญญาณสำคัญ

และมองว่าทุกคนนั้นสามารถออกมาเคลื่อนไหว
โดยไม่กลัวที่จะอยู่บ้านแม้มีกฎอายการศึก
และวันนี้เป็นนัยยะสำคัญหากใกล้จุดสำคัญ

ให้ไปต้านรัฐประหารบริเวณจุดนั้น
นอกเหนือจากกิจกรรมต้านรัฐประหารในวันนี้คุณผู้ชมครับ
การดูแลความปลอดภัยของกลุ่มมวลชนในวันนี้
ภายหลังจากกลุ่มกาดมีการจัดตั้งภาคีเครือข่าย

มีการจัดการทำงานขึ้นมาใหม่นะครับ

โดยกลุ่มกาดมวลชนอาสานั้นจะใช้ผ้าพันคอสีชมพูเป็นสัญลักษณ์
กาดที่เป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาอาชีวะ
จะใช้ปอกคอสีขาวเป็นสัญลักษณ์
และกลุ่มกาที่เป็นอดีตหน่วยรบพิเศษนั้น
จะใช้อามสีเหลืองที่ติดไว้บนหน้าอก

พร้อมกับแบ่งหน้าที่การทำงานในแต่ละจุดสำคัญด้วย
โดยแบ่งการทำงานเป็นห้าจุดใหญ่นะครับ
บริเวณฝั่งรถไฟฟ้าใต้ดินผนโยธิน
ดูแลโดยทีมกาดมวลชน
ฝั่งสะพานควายดูแลโดยกาดราศดร
วิภาวดีขาเข้าดูแลโดยทีมกัดรบพิเศษ
วิภาวดีขาออกดูแลโดยทีมกาดรัศดรฝั่งทน
และฝั่งราชพร้าวดูแลโดยกาดปลดแอบซึ่งเป็นทีมย่อย
ส่วนการดูแลแกนนำต่างนั้น
เป็นหน้าที่ของทีมกาดที่เป็นกลุ่มไฟล์คลับนั่นเองนะครับ

น้อยบริเวณฝั่งเลยไปทางด้านห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว
ซึ่งจุดนั้นจะมีกลุ่มกาดคอยืนอยู่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนหอวังนะครับ
สกรีนบุคคลที่จะผ่านเข้าออกในพื้นที่ชุมนุม
โดยเป็นการตรวจค้นอาวุธอย่างละเอียด
เพื่อไม่ให้มือที่สามนั้นเข้ามาสร้างสถานการณ์ด้วย
คุณผู้ชมครับกิจกรรมที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนั้น
ยังคงดำเนินต่อไปอย่างเรื่อยนะครับ
ขณะที่บริเวณห้างยูเนียนมอร์นั้น
ได้รับแจ้งว่ามีการปิดบริเวณห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และขณะนี้จะมีการเกณฑ์คนที่อยู่ในห้างนั้นออกจากห้างนั่นเองครับ
ทั้งหมดนี้นั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
พี่ภาคภูมิพี่อัชรัชพรครับ

การชุมนุมของกลุ่มรัศดรในวันนี้นะครับ
ก็จะเห็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในขณะนี้
คุณภูริพัฒน์บอกว่ามีอยู่ห้าจุดนะครับ

ที่เหลือจะเป็นเวทีย่อยนะครับ